คุณผู้ชมบางท่านบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ดูข่าวก็เครียดนะฮะ
ดังนั้นอยากจะผ่อนคลายบ้างคลายเครียดบ้าง
ข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราจัดให้ นี่ฮะ เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่ว นี่เลย ค่ะ
พาไปดูของดีของเด็ดทั่วไทยกันบ้างนะครับ
แล้วพาไปดูประเพณีที่งดงามอันนี้เขาบอกว่า

แต่ขอให้ฝนตกพอดีอย่าให้ท่วมอย่าให้หลากเลย
อย่าให้น้ำเยอะขอให้น้ำพอดี
ดังนั้นก็เลยจัดประเพณีแบบนี้คุณดูสิ
ประเพณีของอำเภอเชียงคาญจังหวัดเลยเขานะฮะ

ผีขนน้ำก็แตกต่างจากผีตาโขนนิดนึง
แต่เดี๋ยวจะเล่าที่มาตำนานและประวัติให้คุณผู้ชมฟังกันนะฮะ
นี่เราพาคุณผู้ชมไปร่วมกันแห่กับ
ชาวบ้านนาเศร้าที่อำเภอเชียงคาญจังหวัดเลยฮะ
ประเพณีผีขนน้ำบุญเดือนหก
ใส่หน้ากากผีขนแบบนี้ร้องรำทำเพลงสนุกสนาน
เรียกฟ้าเรียกฝนขอบคุณบรรพบุรุษและขอบคุณวัวควายด้วย

สมัยก่อนชาวบ้านนับถือผีบรรพบุรุษเรียกว่าผีปู่ย่า
หรือว่าผีเจ้าปู่ใช่ไหมเพื่อการคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุข
ฝนตกต้องตามฤดูการมีพืชผลอุดมสมบูรณ์
แต่แต่ก่อนพิธีบวงสวงเขาใช้วัวควาย
เอามาเป็นเครื่องเส้นสังเวยก็คือต้องฆ่าวัวฆ่าควายนะฮะ
แต่ทีนี้ผีเจ้าปู่ท่านมาบอกผ่านร่างทรงบอกว่า
งั้นชาวบ้านทำแมงหน้างามหรือว่าทำผีขนเป็นหน้ากากแบบนี้ขึ้นมา

จะได้ไม่ต้องฆ่าวัวควายเพื่อเป็นการสังเวย เพราะวัวควายมีบุญคุณต่อเกษตรกร ใช่ฮะอีกหนึ่งความเชื่อคือผีขนน้ำเนี่ยเป็นวิญญาณของสัตว์จำพวกวัวควายที่ตายไปแล้วแต่วิญญาณ เออดีนะ ก็นี่ไงก็ทำนาให้ไง
วนเวียนอยู่ตามที่ที่เคยอาศัยอยู่
มักมีคนได้ยินเสียงกระดิ่งหรือว่ากระดึงของวัวควายคุณ
แล้วก็ไปหาตัวไม่เจอเจอแต่ขน
ดังนั้นเลยเรียกว่าผีขนวัวผีขนควาย
ก็เลยกลายเป็นที่มาของผีขนน้ำ
เพราะว่าหลังการละเล่นแบบนี้ฝนตกลงทุกที
แสดงว่าผีขนน้ำลงมาจากท้องฟ้า
เรียกติดปากว่าผีขนน้ำคุณ

แต่เห็นว่าคนที่สนุกสุดจะเป็นใครรู้ไหมคุณ

นี่ผู้ว่าและภริยามาเปิดงาน
แล้วก็เต้นสนุกสนานกันใหญ่เลย
นี่เป็นประเพณีที่งดงามจริงนะคุณ

นี่ภรรยาผู้ว่าแน่ก็สวยงาม

เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่และงดงามจริง

ทีนี้พอฝนตกมาน้ำมันก็เยอะ

บึงเปิดบ่อให้เข้าไปจับปลาแล้วดูนี่
บึงนี้คุณผู้ชมเป็นบึงน้ำธรรมชาติ
ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากจริง

ใช่แล้วในนี้นะมีปลาอะไรด้วยรู้ไหม
ปลาชะโดปลาเนื้ออ่อนปลาตะเพียนปลาขาวตัวใหญ่

แล้วเขามารับซื้อกันตรงบ่อเลยคุณ
จับมาแบบนี้เอาออกมาจากอวนออกมาจากแหแล้ว
ชั่งกิโลขายเลยค่ะอยู่ที่ไหนรู้ไหม
นี่คือชาวบ้านสะพะเนียดที่บัวใหญ่ของโคราชนั่นเองค่ะ
แล้วชาวบ้านเขามากันเพียบเลยจริงค่ะ

ชาวบ้านเขาช่วยกันดูแลดี
มันก็มีความอุดมสมบูรณ์ปลาก็เยอะมากค่ะ
เพราะว่าเขานำพันธุ์ปลามาปล่อยแล้วเขาไม่ได้จับเลยไง

สิบห้าโลคุณตัวเบล่มเลย

จะเข้ามาจับปลาจะเอาไปกินเอาไปขายก็ได้

สองร้อยถึงสี่ร้อยบาทชาวบ้านเขาโอเคนะ
เพราะว่าเงินตรงนี้ก็เอามาพัฒนาแหล่งน้ำตรงนี้นี่แหละค่ะ

ตัวใหญ่ๆอุ๊ยพูดแล้ว หิวอะ คือน้ำลาย อยากกินแบบเออ คุณกลืนน้ำลาย นึกถึง ปลาอะไร
ทอดกระเทียมต้มแซ่บอะไรอย่างนี้
ชาวบ้านนอกจากเอาไปทำกินแล้วนะชาวบ้านไปขายได้อีก
มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงริมบึงเลย
ถึงบอกไงมาชั่งกิโลแบบนี้แล้วก็ขายกันเลย
โอ้โหเมืองไทยอุดมสมบูรณ์จริงนะฮะ
และมีความสุขจริงแต่สุขใดจะเท่า

งานนี้ชาวบ้านได้โชคลาภจากเลขมาแล้ว
ก็ต้องไปสาธุแก้บนแก้บนยังไงรู้ไหมคุณ
บนบานสารกล่าวไว้เดี๋ยวเจ้าของมาถวาย

ซ่า ทำไมมีความอินเตอร์มากล่ะ

เขาบอกว่าไก่ทอดเคฟซี
เพราะว่าบนบานไว้แบบนี้บนที่ไหน
บนเท้าเวสวันสององค์ที่วัดเขาพระทอง

บนไว้ก่อนที่สลากจะออก
งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม
พอถูกรางวัลแหมฉันก็บนไว้เดี๋ยวจะเอาพิซซ่ามาถวาย
ท่านท้าเวสวรรณนะจะเอาไก่ทอดและเฟรนด์ไฟล์มาถวาย

นี่ยกจานท่วมหัวและถวายแบบนี้
แล้วก็จุดประทัดนับหมื่นนัดอีก
คราวนี้ได้เลขปลายประทัดไปอีกคุณนี่ลำวงแล้วก็จุดประทัดได้เลขปลายประทัดไปอีกนำไปเสี่ยงโชคต่อไปคุณผู้ชมเห็นหรือไม่
เห็นสิครับชัดเจนชัดมากเลยหน้าจอของเรา เห็นแบบนี้คุณดิฉันพาไปชิมอันนี้ดีกว่า

มังคุดค่ะมังคุดทิพย์พังงา

บางคนจะบอกว่าเฮ้ยบังพูดทิพย์คือแบบมโนหรือเปล่า

นี่ไปกันถึงที่สวนเด็ดมาจากต้นได้เลยค่ะ
แต่ผลสุกเขาจะเป็นแบบนี้จริงนะ
สีเขาเป็นแบบนี้เขาบอกว่าสีมันไม่ได้ม่วงจัดเหมือนมังคุดที่อื่น
เพราะนี่เป็นเอกลักษณ์ของมังคุดทิพย์พังงา
ถูกต้องอยู่ที่ตำบลท่านาอำเภอกระโปรงนะคะ
ซึ่งผลไม้อย่างที่บอกค่ะมังคุดเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดเลยคุณ ใช่ฮะ
รสชาติมันก็จะหวานเปรี้ยวนะ
มังคุดทิพย์พังงาผิวลายไร้สารหวานอมเปรี้ยวหนึ่งเดียวในไทยจ้า
ผิวลายเนี่ยแน่นอนเลยมังคุดทิพย์พังงาแน่นอน
ถูกต้องค่ะแล้วก็เมื่อตอนปีสี่แปดนะ
กลุ่มเกษตรกรเขารวบรวมพวกผลผลิตมังคุด
แล้วก็เอาไปถวายสมเด็จพระเทพรัฐ
หลังจากนั้นพอท่านได้เสวยแล้วก็สอบถามดรสุเมธ
ดรสุเมฆเลขามูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยนะคะแล้วก็เลยตั้งชื่อ

พอแกะออกมาดูสิโอ้โหผิวเนียนขาวเลยสำหรับเนื้อนะฮะ
เพราะว่าข้างนอกผิวอาจจะสีไม่สวยไม่ได้ม่วงจัด
แต่ว่าผิวลายเป็นเอกลักษณ์เขาพอแกะออกมา
เนื้อหวานอมเปรี้ยวใส่เข้าปากไปทั้งคำแบบนี้โอ้โห
น่ากินจริงที่พังงาเขาปลูกมังคุดที่พังงากันทั้งหมดนะ
ไร่ตอนนี้ผลผลิตออกผลแล้วนะคุณ
แล้วก็มีคนมาประมูลซื้อกันถึงที่สวนเลย
นี่ก็คือเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
ที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ
ประเทศไทยมีของดีอะไรเดี๋ยวเรานำมาฝากกัน
ถามคุณผู้ชมดีกว่าคุณผู้ชมชอบไหมแบบนี้
ถ้าชอบส่งข้อความมาบอกทางไลน์ก็ได้
ถ้าเกิดว่าชอบข่าวแนวนี้จะได้มาเสนออีกเยอะนะคะ
ที่คุณผู้ชมส่งมานะฮะข่าวเที่ยงไทยรัฐข่าวครบรถ
เราก็พยายามให้มันครบรถจริงนะฮะ